มาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่รักคู่หวานในวงการบันเทิง
สำหรับคุณป๊อกปิยธิดาแล้วก็คุณตั๊กนพัสรัน
ต้องบอกว่าคู่นี้ก็หวานไม่แพ้กับคู่ข้าวใหม่ปลามันเลยทีเดียว
แถมยังได้มาอัปเดตเรื่องทายาทที่หลายๆคนลุ้นกันอีกด้วย
ซึ่งทั้งคู่ก็บอกเลยว่าไม่คิดที่จะมีเบบีค่ะ
แม้จะคบหาดูใจกันมา สิบเอ็ด ปี แถมใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอีก สาม ปี
แต่ความน่ารักและความหวานของตั๊กนภัสรันและป๊อกปิยธิดา

โดยเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาทั้งคู่เผยว่ามีเวลาได้อยู่ด้วยกัน
แม้จะเป็นโมเมนต์ที่ต้องทำงานแต่ก็แฮปปี้ไม่น้อย
โดยตั๊กรับว่าไม่มีดอกไม้ให้ภรรยาสาว
ซึ่งป๊อกเองก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็เข้าใจดีค่ะ
พอถามถึงเรื่องทายาทที่หลายคนลุ้นนั้น
ทั้งสองยังย้ำว่าปิดโครงการมีลูกไปตั้งนานแล้ว
แต่หากน้องจะมาโดยธรรมชาติก็ค่อยว่ากันใหม่
ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เหงาเพราะช่วยกันเลี้ยงหลานอยู่นั่นเองค่ะ
อยู่ด้วยกันค่ะแก้บท

แล้วค่ะแล้วก็ทำงานของเราไป
พี่ว่าตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่น่าจะดีที่สุด

แต่ว่าเราสามารถมีทุกอย่างได้พร้อมกัน

เลี้ยงหลานนี่แหละค่ะเหมือนเดิม

คงจะต้องคงจะเป็นคนที่กังวลมาก
แล้วก็คงจะไม่เป็นอันทำงาน

ครับ